มีข้อมูลออกมาน่าตกใจคุณเขมสอน
เขาบอกว่าคนไทยทานหวานมากที่สุดในอาเซียนเลยนะคะ
จริงแล้วก็เสี่ยงโรคอ้วนโรคเบาหวานหลายโรคเลยนะ
ใช่ค่ะอันนี้คือสิ่งที่ตามมามีแต่ผลกระทบทั้งนั้นเลย
เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคุณผู้ชมค่ะ
ที่จะหารือกันในสัปดาห์หน้า
เพื่อที่จะเก็บภาษีเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลเกินค่ามาตรฐานค่ะ
ขณะที่ตัวแทนธุรกิจเครื่องดื่มนะคะ
ก็หันไปปรับตัวไปผลิตออกผลิตภัณฑ์ที่มีความหวานต่ำ
แล้วก็เครื่องดื่มสุขภาพกันมากขึ้น
นายตันพาสกรณฑีกรรมการผู้อำนวยการบริษัทอิชิตัน
ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องดื่มภายใต้แบรนด์อิชิตันค่ะ

จัดเก็บภาษีสรรพสามิตรในเครื่องดื่มที่มีปริมาณน้ำตาล
เกินเกณฑ์มาตรฐานสุขภาพ
ยืนยันว่าพร้อมที่จะทำตามหากเป็นนโยบายของรัฐบาล
แต่ควรดำเนินการให้เป็นธรรม

สำหรับบริษัทมองว่ายังมีทางออกด้วยกัน
ปรับปรุงสูตรเฉพาะผลิตภัณฑ์สินค้า
ที่เกินเกณฑ์โดยไม่กระทบรสชาติ
อาจปรับราคาสินค้า
โดยพิจารณาเป็นรายผลิตภัณฑ์ว่าควรจะปรับอย่างไรให้เหมาะสม
นอกจากนี้หนึ่งในกลยุทธ์การตลาดของบริษัทปีนี้นั่นก็คือ
วางแผนผลักดันสินค้าที่ไม่มีน้ำตาล
รวมถึงตลาดน้ำผลไม้พร้อมดื่ม
เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคมากขึ้น
เช่นเดียวกับนายวิเวกซาบาร่านะคะ
หันมาให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพกันมากขึ้นค่ะ
โดยเตรียมเปิดตัวผลิตภัณฑ์นมถั่วเหลืองและน้ำผลไม้
เพื่อเพิ่มสัดส่วนการขายของกลุ่มผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพให้มากขึ้น
ให้เป็นร้อยละเจ็ดสิบในปี สองพัน
จากปัจจุบันที่มีสัดส่วนการขายอยู่ที่ร้อยละห้าสิบหก
ขณะที่นายแพทย์บุญชัยสมบูรณ์สุขเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา
เตรียมเข้าไปหารือกับกรมสรรพสามิตร
ถึงการกำหนดอัตราการจัดเก็บภาษีน้ำตาลในเครื่องดื่ม
วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่จะถึงนี้
เบื้องต้นกำหนดให้เครื่องดื่มที่ใส่น้ำตาลเกิน หก กรัมต่อ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร
ต้องเสียภาษีเพื่อลดการบริโภคเครื่องดื่มที่มีความหวาน
หลังพบว่าประเทศไทยทานหวานมากที่สุดในอาเซียน
โดยมีการบริโภคน้ำตาลมากถึงร้อยละสิบสอง
ขณะที่ชาวยุโรปนั้นบริโภคน้ำตาลเพียงร้อยละสิบเท่านั้นค่ะ